ไปดูต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับน้องก้าวสุภาษาราค่ะ
หลังจากที่มีกระแสว่าเธอเนี่ยถอนตัวออกจากละครเรื่องคู่เวรนะคะเพราะว่าไม่ถูกกันกับน้องโมมนชนก
นี่แหละค่ะเห็นบอกว่ามีปัญหากับบทของโมมนชนกที่ร่วมแสดงด้วยกัน
ล่าสุดเจอเธอที่งานเปิดตัวละครเรื่องใหม่ค่ะก้าวก็เลยแจงให้พี่ฟังชัดเลยนะคะ
บอกว่าสาเหตุที่ถอนตัวเนี่ยเป็นเพราะว่ากลัวทำงานได้ไม่เต็มที่มากกว่าไม่ได้คลิกกับบทค่ะ
แล้วก็คุยกับผู้ใหญ่แล้วจบลงได้ด้วยดีไม่มีปัญหากับนักแสดงคนอื่นนะคะ
ส่วนเรื่องกับบทของโมก้าวเองก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
จริงๆคือที่เห็นไปบ่อยอะคือไปทำ ยูทูบ แล้วก็ได้ถ่ายรูปลงแหละจะดูแบบเหมือนไปเที่ยวบ่อยแต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวไปทำงานใช่ค่ะ

ลุงหรือแล้วแต่เก้า แล้วแต่ลุงที่แล้วแต่เก้าอีกที เนี่ยพูดถึงแฟนไงที่เรียกลุงลุงก็คือคุณชาวชาวลิตนะคะ
ฝ่ายชายเป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าเพิ่งทำเตอร์ไพรส์วันเกิดมีของขวัญน่ารักเป็นหูฟังให้ฝ่ายชายด้วยนะ
ทั้งคู่ตอนนี้ก็ใช้เวลาด้วยกันค่อนข้างเยอะค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าที่ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยความหวานก็ส่วนหนึ่ง
แต่อีกส่วนนึงเนี่ยน้องก้าวก็บอกว่าด้วยความว่าอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันแหละชีวิตก็มีความสุขลงตัวดีนะจ๊ะตอนนี้
แล้วแต่ลุงลุงก็แล้วแต่หนูทุกอย่างลงตัวคลิกไปหมดค่ะ